ชาวเน็ตตั้งคำถามแบบนี้ก็ได้เหรอนะคะ

ปรากฏว่าคนที่ลงมาจากรถตู้ตำรวจเนี่ย

แปลว่าเอารถของตำรวจ

คุณขนครอบครัวมาเที่ยวเหรอคะ

เจ้าของคลิปเขาบอกเลยนะคะเขารับไม่ได้เลย

ปิ๊กนิกอะ มาปิ๊กนิกอะตั้งใจมา
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือมีทั้งหัวเกลียนนะ

วัตถุประสงค์คือใช้ในราชการถูกไหมคะ

ดูจากดาวอังคารก็รู้ว่านี่คือ

สพพลกรังนครราชศรีมา

เจนเลยเจ้าของคลิปบอกว่ารับไม่ได้เลย
เพราะอะไรคะ๑ไม่เหมาะสม

นี่เอาไปใช้เพื่อการส่วนตัวใช่ไหม

แบบนี้ก็ได้เหรอนะคะ

บอกว่าพาครอบครัวมาเที่ยวชะอำค่ะ

ซึ่งเป็นรถตู้ของตำรวจสพพลกรังย้ำอีกรอบหนึ่ง
ผบตรไม่แน่ใจว่าตื่นหรือยังลองตรวจสอบหน่อยนะคะ เอารถตู้คันนี้ขนคนในครอบครัวมาเที่ยวเที่ยวชะอำตอนนั้นรู้สึกตกใจมากก็เลยเอามือถือเนี่ยขึ้นมาถ่ายคลิป ทีนี้กลุ่มคนที่ลงมาจากรถตู้เนี่ยพอเขารู้ตัวแล้ว

ไปเที่ยวอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ
ห่างจากจุดนี้ไปสักประมาณยี่สิบเมตรนะคะ
เล่นดนตรีกันสนุกสนานเลยจ้า
ภาษีเขาไม่ สบายใจ นะคะไปครับผมไปเที่ยว
ตรงกีต้ามาครบเลย